สราเอลกับฮามาสนะคะคนไทยเส้นสงครามแจ้งอพยพบินนับพันคน
คุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยไปเพราะว่าเรื่องนี้มันก็ต้องตามต่อเนื่องเหมือนกัน
ยังยืนยันอยู่นะคะ ข้อมูลอย่างเป็นทางการที่ทางไทยเองมีการรายงานไปคนไทยที่เป็นแรงงานอยู่ที่นั่นเสียชีวิต สิบสอง ศพนะคะ
แล้วก็ถูกจับตัวเป็นตัวประกันเนี่ยสิบเอ็ดคนแล้วก็เตรียมที่จะรับแรงงานไทยเอาล็อตแรกก่อนนะที่เมื่อกี้พูดว่าเท่าไหร่นะวันที่สิบสองใช่ไหม
ตอนนี้เนี่ยเอาสำหรับล็อตแรก เลยเนี่ย สิบห้าคน จะกลับโดยเที่ยวบินพาณิชย์เดี๋ยวลองฟังรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศหน่อยค่ะ อ๋อ ล็อตแรกสิบห้าครับ
ได้แสดงความประสงค์ที่ขออพยพกลับประเทศไทยเนี่ย
ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด คนนะครับ
ในส่วนของนักเรียนไทย แปดสิบ คน
ทางท่านทูตยืนยันว่าปลอดภัยทุกคนนะครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมได้ยินคำยืนยันจากรัฐมนตรี

ก็ยืนยันยอดแรงงานไทยที่เสียชีวิต

แล้วก็บอกด้วยนะคะบอกว่าศพแรงงานไทยที่เสียชีวิต
พร้อมที่จะลำเลียงศพกลับไทยแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ยังดำเนินการอะไรไม่ได้
รอให้ทางการอิสราเอลอนุญาตก่อนนะคะ

พร้อมบินภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยหลังจากที่ได้รับสัญญาณ
จากทางอิสราเอลว่าจะอนุญาตให้บินไปรับแรงงานไทยได้
แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ที่ยังบินไปรับไม่ได้
เพราะว่ามันก็ยังไม่สงบดีด้วยนะคะ
สำหรับแรงงานไทยที่แสดงเจตจำนงขอกลับประเทศตอนนี้
มี หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด คน
แล้วทางการไทยเองจะแยกกลุ่มคนที่ได้รับบาดเจ็บ สิบห้า คน
ให้เดินทางกลับก่อนเป็นชุดแรกเป็นล็อตแรก
มีกำหนดให้เดินทางออกจากอิสราเอลสิบเอ็ด ตุลา

แล้วจะมาถึงบ้านเราวันที่สิบสองตุลาก็คือวันพฤหัส
เป็นการเดินทางด้วยสายการบินพาณิชย์ของอิสราเอล

ยังไม่ได้อนุญาตให้บินเข้าประเทศอิสราเอล
แล้วก็แผนอพยพคนกลับประเทศ
หลังจากชุดแรกที่บอกว่า สิบห้า คนกลับมาแล้ว
จะทยอยส่งกลับอย่างต่อเนื่องเป็นชุด
ตอนนี้ค่ะมีคนไทยเจ็ดสิบหกราย
ทางการอิสราเอลช่วยนำออกจากพื้นที่ที่สู้รบได้แล้วนะคะ
ส่วนคนอื่นตอนนี้อยู่ระหว่างการหาทางเข้าไปช่วยเหลือค่ะ